มาดูข่าวนี้ครับสุดโหดทุบลูกช้ำขัด คำสั่งไม่ล้างจาน ค่ะ
ที่จังหวัดระยองเด็กคนนี้เจ็ดขวบครับคุณผู้ชมครับ
หนีออกจากบ้านเลยไปซ่อนตัวอยู่ในป่ากก
ชาวบ้านเนี่ยไปเจอแล้วช่วยเหลือเอาไว้นะครับ

ชาวบ้านบอกว่าเด็กเล่าให้ฟังเนี่ย
ว่าแม่ตีนะตีขนาดโอ้โหนี่นี่ถ้าตอนแรกต้องแตกแล้วเนี่ย
แผลนี้ต้องแตกนะเนี่ยนะครับเพราะว่าไม่ล้างจานครับ
นี่คือสภาพแผลของเด็กหญิงอายุเจ็ดขวบเท่านั้น
มีแผลที่แขนทั้งสองข้างแล้วก็ที่หางคิ้วขวา
เด็กยังหวัดกลัวอยู่เลยครับตัวยังสั่นกลัวอยู่เลย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบนกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
พาตัวไปส่งตำรวจสพปากน้ำประแส
เพื่อให้ติดตามตัวพ่อแม่เด็กมาสอบสวนนะครับแล้วก็หาแนวทางช่วยเหลือ
ผู้ใหญ่ภัยทูลจิตอุดมศิลป์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม
เล่าบอกว่าสามทุ่มได้โอ้ดึกแล้วนี่ห้าเมษายน
มีลูกบ้านโทรมาแจ้งบอกว่าเจอเด็กผู้หญิงเจ็ดขวบซ่อนตัวอยู่ในป่ากก
ข้างบ่อกุ้งนะผู้ใหญ่ไปดูหน่อย ผู้ใหญ่ก็ไปสิครับ
ไปปั๊บเจอเด็กในสภาพหวัดกลัวฮะตามร่างกายมีบาดแผล
แล้วก็เอาตัวมาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเด็กบอกว่า

พอถามว่าทำไมพ่อแม่หนูตีเนี่ย
หนีออกจากบ้านมาเพราะหนูไม่ยอมล้างจาน
จากนั้นก็วิ่งหนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่ากกครับคุณผู้ชม
คันนะฮะป่ากกเนี่ย
ห่างจากบ้านพักมาประมาณสองร้อยเมตรครับ

นอนพักที่นี่ก่อนหลานเอ้ยนะมันดึกกลางคืนแล้ว

จากนั้นก็พาไปหาตำรวจ

ดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม ถ้าลูกหนีออกจากบ้านคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องทำไง ค่ะ

เออ ต้องตามต้องหา
ต้องไปแจ้งความต้องไปถามชาวบ้านเห็นลูกฉันไหมเห็นลูกฉันไหม

ตำรวจไปถึงบ้านเด็กคนนี้ปรากฏว่าบ้านปิดครับ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะครับบ้านพักเด็ก
ก็มาช่วยเหลือเด็กหญิงอายุเจ็ดขวบคนนี้แล้ว

เขาได้ไปตามหาเด็กนะตามหาพ่อแม่

นะฮะถ้าได้เห็นข่าวกลับมาดูลูกหน่อยครับ

หาสาเหตุที่เกิดขึ้นแล้วแก้ปัญหากันครับ
โอ้โหลอยเต็มตัวเลยลูกเอ้ย